ที่จังหวัดกระบี่นะคะมีวัยรุ่นคนหนึ่ง
เขาไปขโมยรถจักรยาน
รถจักรยานคันนี้ราคาสามหมื่นบาทค่ะ
เป็นจักรยานแพงเอาไว้ปั่นเพื่อสุขภาพ
แต่ทีนี้เขาเอาไปขายต่อไปเสนอขายชาวบ้านเนี่ย

ทีนี้ไม่มีใครซื้อสิคะไม่รู้จะทำยังไง

แต่การเอาไปทิ้งครั้งนี้ถือว่าพฤติการการขโมย
เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเป็นคดีนะคะ
และภาพกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพพฤติกรรมไว้ได้ชัดเจน
แหมเขาคงต้องสามหมื่นไปขายพันหนึ่ง
ก็อาจจะไม่รู้ราคาหรือว่าอยากจะขายขายไปแบบนี้นะคะ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ที่ถนนหลวงพ่อภายในเขตเทศบาลเมืองกระบี่

เขาบอกว่าอายุน่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี
ตอนแรกยืนดื่มน้ำอยู่จากนั้นเนียน
กระเทิบกระเทิบไปนิดนึงแล้วก็ขี่จักรยาน

ใช่ค่ะทีนี้เจ้าของเขามาเจอว่า

เมื่อวานนี้เองนะคะนางสาวเอมิการักนิ่ม

บอกว่ามีชาวบ้านพบรถจักรยานของตัวเองแล้ว
คนร้ายเอาไปทิ้งไว้ในป่าละเมาะ
อยู่ที่ซอยสองถนนปานุราช

เขาก็ไปรับกลับคืนมาเรียบร้อยจักรยานคันละสามหมื่น
นางนิพาสัจจาวงพาณิชย์เป็นคนที่พบรถ
แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งปั่นจักรยานคันนี้เข้ามาในซอย
เขาเห็นทั้งหมดเลยนะแล้วทีนี้เอาไปจอดไว้ที่ป่า
ก่อนที่วัยรุ่นคนนี้จะรีบเดินออกไป
ตัวเองเห็นว่ามีพิรุธแบบนี้
ทำแบบนี้น่าจะมีพิรุษก็เลยได้แจ้งเพื่อนบ้าน

ต่อมาเพื่อนบ้านคนหนึ่งมาบอกว่า
วัยรุ่นรายนี้มาบอกขายรถจักรยานคันนี้แหละอืม
ให้ที่บ้านบอกว่าขายพันเดียว
แต่ทีนี้ตัวเองเห็นว่าเขารู้ไง
รถจักรยานคันนี้ไม่ใช่ราคามันไม่ใช่ราคาหนึ่งพันบาท
มันน่าจะประมาณสามหมื่นบาทมันแพงกว่านี้
ก็เลยเชื่อว่าขโมยมาแน่นอน
มาขายถูกแบบนี้ก็เลยไม่รับซื้อนะคะ
และทีนี้วัยรุ่นก็ปั่นรถจักรยานออกไปทันที

ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนเอาไปจอดทิ้งไว้ในป่าข้างบ้านของตัวเอง
มีการแชร์ภาพคนร้ายที่ขโมย
ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะมีการน่าจะเป็นการลักทรัพย์มา
ก็เลยแจ้งให้เจ้าของรับทราบและมารับรถคืนไปนะคะ
หลังจากรับคืนไปแล้วเจ้าของบอกว่าไม่ติดใจ
เพราะคนร้ายน่าจะเป็นเยาวชนน่าจะเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ
แต่คงเป็นเรื่องของตำรวจที่จะดำเนินการทางคดีต่อไปค่ะ